คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งนะไหนก็ไหนแล้ว
ใกล้เข้าสู่วันที่เราเป็นวันแห่งความหวัง
ไม่ใช่วันเลือกตั้งนะเป็นวันแห่งสลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผลเนี่ย
ก็ต้องไปเข้าวัดทำบุญกันหน่อย
เดี๋ยวผมพาไปที่นี่นะครับที่จังหวัดนครปฐมวัดแห่งนี้
จะรู้จักกันเป็นอย่างดีวัดสว่างอารมณ์ครับ
ที่นี่เลยครับไปไปกันที่นี่เขามีพิธีปิดทอง
ส่งมอบลูกนิมิตรนะครับที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ พิธีนี้เป็นการส่งมอบนะครับ ค่ะ
ส่งมอบลูกนิมิตรให้กับวัดในถิ่นธุรกันดาล
โดยลูกนิมิตนั้นเป็นลูกนิมิตที่ประชาชนได้บริจาค
ให้กับทางวัดสว่างอารมณ์ในงานปิดทองลูกนิมิตรเก้าสิบเก้าลูก
ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่สามถึงยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งก็มีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสเนี่ย
ท่านก็ได้นำลูกนิมิตไปประกอบพิธีเพื่อส่งมอบให้กับวัด มงคลวราราม
ทั้งหมดจำนวนสิบลูกครับ
ส่งมอบครั้งนี้นะครับก็มีพระครูปริยติกิติวิมลเจ้าอาวาส
วัดมงคลวรารามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ท่านก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีในการรับลูกนิมิตรด้วยตนเองเลยครับ
งานนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนสาธุชนจำนวนมากแห่กันมา
หลังจากทำพิธีด้านในเสร็จสิ้นนะครับก็จะมีการร่วมกันทำบุญถวายปัจจัย
ก่อนที่จะมีการส่งมอบลูกนิมิตให้กับทางวัดมงคลวราราม
ได้นำไปจัดงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิตที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
เนี่ยสำคัญมากนะลูกนิมิตรเนี่ย
จะเอาไปฝังไว้ใต้ดินเป็นสัญลักษณ์ของเขตของวัด
เขาก็เชื่อกันว่าใครได้มีโอกาสไปทำบุญฝั่งลูกนิมิต
เป็นอนุสงครั้งใหญ่เลยนะ
สาธุค่ะสาธุใครที่ไปร่วมบุญนะคะก็ขอให้โชคดีโชคดีกันไป
ใครไม่มีโอกาสก็ติดตามรายการเรานี่แหละ
ก็จะได้ดูแบบว่าเรื่องราวดีแบบนี้ที่จะนำเสนอ